นี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูหน่อยว่าในประวัติศาสตร์ไทยบ้านเราเนี่ย
มีนางงามจักรวาลคนไหนบ้างที่เป็นชาวไทย
และมีใครบ้างที่เข้าใกล้มงกุฎมากที่สุดตลอดปีที่ผ่านมาค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกไม่ต้องบอกว่าเป็นใครรู้จักกันดีอยู่แล้ว
ปี สองพันห้าร้อยแปด ค่ะคนไทยทั้งประเทศนะคะตื่นเต้นดีใจเลย
หลังจากที่ปุ๊กอภัสราหงษกุลนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ค่ะ
เป็นตัวแทนประเทศเข้าประกวดนางงามจักรวาล
ที่เมืองไมอามี่รัฐฟอริดาสหรัฐอเมริกาค่ะ
และสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศ
สวมมงกุฎนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทยค่ะ
มาเพียงหนึ่งปีนะคะที่เมืองไมอามี่สหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกัน
เล็กจีรนันเสวตนันค่ะ
ก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ด้วยการคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสอง
มิสยูนิเวิร์ส ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มาครองค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็ว่างเว้นไปนานถึงยี่สิบสามปีค่ะ
ก่อนที่ปุ๋ยพรทิพย์นาคฮิรันกนก

จะทำให้คนไทยได้เฮสนานกันอีกครั้ง
เมื่อเธอสามารถคว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สมาครองได้สำเร็จ
และยังได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมอีกตำแหน่งด้วย
โดยเจ้าภาพปีนั้นก็คือไต้หวันนั่นเองค่ะ
ทิ้งช่วงห่างนานนับสิบสิบปี
ก่อนที่สาวงามจากประเทศไทย
จะกลับมากระเทิบเข้าใกล้มงกุฎนางงามจักรวาล
ไล่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
ชามไอวารินโอสถานนท์เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย
มิสยูนิเวิร์สปี สองพันหก ค่ะ
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กวางฟ้ารุ่งยุติธรรมเข้ารอบ สิบห้า คนสุดท้าย
มิสยูนิเวิร์ส สองพันเจ็ด ค่ะ
และล่าสุดนะคะปีที่ผ่านมา
น้องแน็ตอนิพรเฉลิมบูรณวงศ์
เข้ารอบลึกสิบคนสุดท้าย
พร้อมกับคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม
จากตุ๊กไทยแลนด์มาด้วยนะคะ
และแน่นอนคุณผู้ชมค่ะผ่านมาวันนี้

น้องน้ำตาลของเราผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว
อย่างที่บอกไปว่าจักรวาลเนี่ยอยู่ไม่ไกลแล้ว